ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาว่ากันว่ามีอยู่สองฝั่ง
บางคนดูแล้วก็ขำชิว
แต่บางคนดูแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลยทีเดียว
คลิปนั้นเป็นเรื่องอะไรไปดูกันครับ
เดี๋ยวอันนี้
คืออะไรอะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยในแอปพลิเคชันเขาคงจะมีสิ่งที่เรียกว่าฟิลเตอร์

เป็นตัวกองที่ประมาณว่าถ่ายแล้วมันจะมีการเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์นู่นนี่นั่น

วกใส่แว่นมีหนวดอะไรแบบนั้นได้หมด

แต่พอมันดูแล้วมันเหมือนกับคล้ายนะ

บางคนดูแล้วก็สนุกดูแล้วก็ยิ้ม

เขาดูแล้วเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ

เป็นการช่วยโปรโมทหรืออะไรใดทั้งนั้น

ก็แล้วแต่ว่ากันไปแต่ว่าเอามาให้ดูกัน